สมคิดเมื่อกี้ที่เบิร์ตชวนคุยโปรยเอาไว้นิดนึงน่ะ

นี่แหละคือเดิมท่านก็มีอาการประหลาดอยู่แล้ว
ลูกหลานก็พาไปหาพ่อปู่ฤษีหน้าวัว

ไม่ไหมดีดไหมเนี่ยไหมเห็นไหมดีดไหมเนี่ย เออ โน่นโน่นดูรูปปั้น นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเป็นงั้นนั่นแหละ

ปิดประตูปิดประตูอะปิดประตูเลยปิดปิดเลย น่ะเขาจะเห็น นั่นไง นั่นดี

นี่แหละครับนางสมคิตจำนงฤทธิ์ครับ

ครับ ไม่ได้สติคลานเป็นวัวเลยทำไมคลานเป็นวัวล่ะ
อาการนี้ป้าสมคิดเป็นมาได้ห้าวันแล้วคุณผู้ชม
คือเมื่อกี้เห็นคนที่ถ่ายอยู่ก็พยายามถามอะไร
แต่ก็ไม่ได้คำตอบอะไรป้าก็คลานไปนี่
แล้วท่าดีดดีดเหมือนเนี่ยขาดีดขาหลังดีดเหมือนวัวด้วยนะครับ
ป้าสมคิดเนี่ยเล่าบอกว่าโอ้โหเวลาเกิดอาการป้าไม่รู้ตัวหรอกนะนักข่าว
ว่าป้าทำแบบนี้เป็นแบบนี้ไม่รู้มันจะเป็นได้ยังไง
ก่อนหน้านี้นะครับคือป้าชอบทำบุญทำบุญไหว้พระเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ยี่สิบปีที่แล้วโอ้ทำไมอะทำไมย้อนไปไกลจังเลยป้า
ยี่สิบปีที่แล้วไปรับขันกุมารมานะครับแล้วตั้งแต่นั้นก็มองเห็นวิญญาณ
วิญญาณเด็กบ้างมาเล่นในบ้านจนสองเดือนที่แล้วเนี่ยเกิดอุบัติเหตุล้มหัวฟาดนะครับ
ล้มหัวฟาดปั๊บคราวนี้เริ่มมองเห็นเงาคนสีดำแล้ว
ตัวใหญ่หลายคนเลยนะนะครับเวียนกันมาเวียนกันมาให้เห็น
ล่าสุด ได้ยินเสียงวัวร้องอยู่บนบ้าน นะครับหลังจากนั้นก็นี่แหละ
ก็เห็นคนเขาเล่าว่าฉันเนี่ยคลานเหมือนวัวเลย
ตอนที่แม่มีอาการแปลกนี่แม่รู้ตัวไหม
ที่คานคานสี่ขาเหมือนวัวอย่างนี้ไหม
มันจะ ไม่รู้ บอกไม่ถูกเหมือน จะให้ออกให้ออก

ใจจะออกจะออกไป
เหมือนใจแม่อยากจะออกไป ใครก็ไม่รู้พาไป
แล้วก็เดินสี่ขาอย่างนั้นคือแม่รู้ตัวไหม
เห็นใครมาสั่งมาอะไรอย่างนี้เราไหม?
ออกมาจากตอนนั้นเลย
ครับ อืมแค่แค่รู้สึกว่าควบคุมตัวไม่ได้

แล้วตอนนั้นได้ยินเสียงอะไรไหมแม่ตอนที่แม่คาน
มีเสียง ข้างในเหมือนเหมือนพวกวัวเหมือนกันนั่นแหละ
ก็คานไปด้วยได้ยินเสียงเหมือนวัวด้วย
นี่ถ้าไม่ได้นักข่าวน้องบอมคอยแปลเนี่ยนะ

คือเราจะสรุปใจความยากเลย
เพราะป้าสมคิดยังงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
บอมต้องแปลอย่างนี้ใช่ไหมป้าอย่างนี้ใช่ไหมป้า
อ่าถามเจ้าตัวแล้วถามคนใกล้ชิดที่สุดดีกว่านอนข้างป้าสมคิด
นายมานะจำนงฤทธิ์ครับสามีของป้าสมคิดนะครับ
เล่าบอกว่าโอ้โหหนัก
บอมเอ้ยหนักนี่ตอนตอนลุงมณะเล่า

ห้าวันแล้วเพราะว่าป้าเขามองเห็นวิญญาณเคยพานะฮะ
ไปให้พระรักษาพาไปหาร่างทรง
กระทั่งร่างทรงเนี่ยนะครับก็ให้พ่อปู่ฤษีหน้าวัวมาบูชา
พอกลับมาปั๊บดีดเป็นบัวเลยบอมเอ้ย
ดีดเป็นวัวเลยนะเนี่ยวนเดินวนเป็นวัวในบ้านสองสามรอบแล้วก็นิ่งไป
นะครับแล้วแล้วคุณลุงมณัฐคิดว่ายังไงอะ
คือเชื่อว่าสัมภเวษีจากรูปปั้นฤษีหน้าวัวเนี่ย
อาจจะมาสิงร่างแฝงร่างเมียลุงหรือเปล่า
นี่แหละครับโอ้โหก็หมอปลาอยู่ไหนอะ
เอาหมอปลารับเรื่องนะครับหมอปลาบอกดูคลิปของป้าสมคิดแล้ว
โอ้โหเคยเจอมาแล้วด้วยมันเกิดจากหลายสาเหตุเนี่ย
พวกนะครับรับขันเนี่ยหมอปลาบอกนะฮะ
คือถ้าทำไม่ดีเนี่ยขอนจะเข้าตัว
กรณีป้าสมคิดหมอปลาบอกว่าพรุ่งนี้
พรุ่งนี้วันจันทร์นะค่ำหน่อยนะ
กว่าจะไปถึงบ้านป้าสมคิดจะไปพิสูจน์ว่าวัวตัวไหนมาแฝงร่างป้า
หรือเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่แล้วเดี๋ยวจะรักษาให้หายนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแร่เนื้อวัวมากินนี่นี่หมอปลาบอกแบบนี้เลย
คุณผู้ชมเดี๋ยว รอติดตาม ความคืบ หน้า วัน พรุ่งนี้ว่า ป้า สมคิด เป็นอะไรกันแน่ครับ คุณเคยเจอไหมเคยเจอ บ่อยบาง คนก็เกิดจากการ ที่ว่า
แต่ใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะครับ